ประเด็นที่จะเล่าให้ฟังต่อไปก็เป็นประเด็นซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีญาติของผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงท่านหนึ่ง
มาร้องเรียนมูลที่ปวีนาขอความเป็นธรรม
บอกว่าญาติของตัวเองนะครับน่าจะถูกสามีใหม่ทำร้ายจนเสียชีวิต
แต่ว่าสามีบอกแบบนี้บอกว่าผู้หญิงคนนี้นอนตกเตียง
นอนตกเตียงและบาดเจ็บไปเข้าโรงพยาบาล
กลับมาก็ตกเตียงอีกจนกระทั่งเสียชีวิต
แต่ว่าทางญาติไม่เชื่อบอกว่าน่าจะถูกทำร้ายหรือเปล่า
จึงเข้าร้องเรียนต่อคุณปวีนาหงษกุล
ประธานมูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ
และคุณปวีนาก็ได้นำนางสาวพิมสิริจิตงามขำ
อยู่หมู่หกตำบลป่าหวายอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
เข้าพบกับพลตำรวจตรีอานุภาพศรีนวล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี

กรณีที่นางวันเพ็ญพรามเลิศ
ผู้เป็นแม่เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
โดยแพทย์ระบุว่ามีบาดแผลที่บริเวณใบหน้า
แก้มซีกซ้ายและคอแล้วก็ศีรษะบวม
เมื่อสอบถามนายสนั่นเผือกแผนงาม
ซึ่งเป็นสามีใหม่ของผู้เสียชีวิตที่อยู่กินกันมากว่าสิบปี
บอกว่าผู้เสียชีวิตตกแคร่ไม้นอนคว่ำหน้ากับพื้น
ไซส์งานก่อสร้างที่ศาลายาจังหวัดนครปฐม

แล้วก็นำตัวกลับไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลปากท่อจังหวัดราชบุรี

แต่หลังจากกลับบ้านได้สองวัน